ใกล้ชิดเด็กกันแล้วทีนี้ก็ต้องไปใกล้ชิดสำหรับผู้สูงวัยด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าอาจจะเกิดภาวะเครียดจนก่อเหตุขึ้นมาเหมือนที่จะพาไปดูต่อไปนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บ่นนะว่าเครียดนอนไม่หลับบ่นว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วครอบครัวก็เลย
พึ่งศัยยศาสตร์ไปรับร่างทรงนะคะมาทำพิธีสะดอกเคาะต่อชะตา
แต่ยังไม่ทันจะได้ทำพิธีอะไรเลยปรากฏว่าไปพบเป็นศพจมน้ำ
อยู่ที่นี่ค่ะท้ายเป็นบ่อท้ายสวนยาง
จุดนี้เลยค่ะที่ไปมุงดูบริเวณจุดนี้กันอยู่
คุณผู้ชมเหตุสลดนี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลปริก
อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่ริมบ่อปลาท้ายสวนยาง
ไปพบศพนางบุญมาอ่อนเกตพลอายุหกสิบเอ็ดปีตรวจสอบตามลำตัวนี่นะ
ก็ไม่ได้พบบาดแผลใดคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง
สอบถามญาติผู้ตายเนี่ยเล่าว่าผู้ตายเป็นเจ้าของสวนยางพารา
นับร้อยไร่อยู่กินกับสามีที่อายุเท่ากัน
แต่ว่าไม่มีลูกก็เลยส่งเสียให้หลาน
นี้ได้เรียนหนังสือเป็นคนใจดีมีน้ำใจ
เป็นที่รักของเพื่อนบ้านตลอดมาค่ะระยะหลังผู้ตายเปลี่ยนไป
ไม่ค่อยราเริงมีภาวะเครียดนอนไม่หลับ
คือเคยบ่นกับญาติญาติด้วยนะคะว่าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้ว
คือญาติเองก็ดูแลแล้วก็พากันปลอบใจมาตลอดเลยนะคะ
ปรึกษากันว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราจะลองใช้วิธีไสยศาสตร์
รักษาอาการดิวไหมเป็นไปตามความเชื่อ
โดยในวันเกิดเหตุญาติก็ออกไปรับร่างทรง
แล้วก็ซื้อของมาเพื่อเตรียมจะทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
แต่ทีนี้พอมาถึงบ้านก็ไม่พบผู้ตายแล้ว
ก็พากันออกตามหานะคะจนไปพบร่างผู้ตายนอนคว่ำหน้าลอยน้ำอยู่ในบ่อปลาก็เลยลงไปนำร่างขึ้นมาปั๊มหัวใจช่วยชีวิต
แต่ไม่ทันการแล้วค่ะเสียชีวิตลงแล้ว
โทรศัพท์แจ้งตำรวจมาตรวจสอบสาเหตุการตายเนี่ยนะคะ
ญาติยังไม่ติดใจเอาความคาดว่าผู้ตายออกจากบ้านมาดูสวนยาง
แต่ว่าอาจจะเกิดพลัดลื่นนะคะ
ลื่นแล้วก็พลัดตกลงไปในบ่อปลาจนจมน้ำเสียชีวิตได้นะคะ
แต่เรื่องของภาวะที่นอนไม่หลับและมีความเครียด
บางทีมันเป็นเอฟเฟกต์จากโรคซึมเศร้าก็มีเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นต้องดูแลคนใกล้ชิดต้องดูแล
ในเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะคะ